ละครที่ลาจอไปสักพักนึงแล้ว
เลือดข้นคนจางเนี่ยหลายคนถามหา
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานี่แหละว่า

หาย ไปไหนไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะคะไม่เห็นเลยเนาะ

กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่

ส่วนเรื่องอากาศตอนนี้โอ้โหร้อนสุด

ซึ่งในฐานะพี่แท่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบเตะฟุตบอล
กลางแจ้งเขาฝากเตือนสติ

ติดต่อมามีคุยกันไว้คร่าวๆนะฮะก็ค่อนข้างจะ ใช้เวลานิดนึงคุยกับทีมงานเก่าก็คือทีมบางรักซอยเก้า

ใช่กำลังจะพล็อตอะไรขึ้นมาใหม่ให้มันให้มันสนุก
แล้วก็ถูกใจคอแฟนบังลักษอยเก้าครับ
มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับ
ก็ขอให้อดทนนะครับ จิตใจให้สงบนะครับ
ใช้รถใช้ถนนเนี่ยตอนนี้มันก็ อารมณ์ร้อนกันไปหมด
พักผ่อนให้เพียงพอนะฮะมีโอกาสวูบนะครับนะอันตรายนะครับ
แล้วคนที่นอนน้อยเนี่ยอากาศแบบนี้นะฮะดื่มน้ำเยอะ
ไปออกกำลังกายเล่นกีฬาเนี่ยตอนนี้ล้มลงไปหลายคนแล้ว
ก็เป็นห่วงตรงนี้ ฝากด้วยครับ

แต่ถ้าใครที่ต้องเผชิญกับสภาวะที่ร้อนจริงเนี่ยถือว่าอันตรายเหมือนกัน
เพราะภาวะฮิสโตรกเนี่ยมันเกิดได้กับทุกคนที่นอนไม่เพียงพอดื่มน้ำไม่เพียงพอ
แล้วก็ต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนจัดอันนี้อันตรายมากเพราะฉะนั้น
ถ้าเลี่ยงแดดไม่ได้ให้ดื่มน้ำเยอะค่อยจิบไปทีละน้อย
ใช่แล้วนะคะก็จะช่วยแบบว่าลดอุณหภูมิในร่างกายได้นะคะให้มันเป็นปกติ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคือร้อนแล้วก็มาเย็นในออฟฟิศเลยเนี่ย
ก็ต้องเป็นอันตรายเหมือนกันนะระวังนะคะฝากความเป็นห่วงไปถึงทุกคนเลยนะคะ